ฟิลกรเรา

คุณผู้ชมคะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับการรับลมหนาวกลางฤดูร้อนค่ะ

นี้นะคะเกิดจากลมเย็นจากประเทศจีนที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยค่ะ
ปรากฏการณ์ดังกล่าวไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนักนะคะ แต่เคยเกิดขึ้นมาแล้วค่ะ เมื่อปี
นอกจากนี้ในขณะนี้นะคะประเทศไทยของเรายังคงมีหย่อมฝนเคลื่อนตัวนะคะเข้ามาทางภาคใต้
ดึงลมหนาวที่แผ่ลงมาเนี่ยให้ย้อยลงมาจนถึงภาคใต้ทำให้รู้สึกหนาวเย็นนะคะ
ส่วนสี่วันนี้มีสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนั่นก็คือหย่อมฝนค่ะ
เคลื่อนตัวอยู่บริเวณประเทศมาเลเซียซึ่งจะทำให้ประเทศไทยของเราทางภาคใต้
มี สิบสอง จังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังมากเป็นพิเศษในช่วงนี้นะคะ
เกิดลมฝนนะคะลมกระโชกแรงและฝนตกหนักได้ค่ะ
ไล่ไปเลยตั้งแต่จังหวัดระนองชุมพรกระบี่สุราษฎร์ธานีนะคะยาวไปจนถึงนราธิวาสเลยค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมท่านใดอยู่บริเวณดังกล่าวนะคะเฝ้าระวังฝนตกหนักเอาไว้ด้วย
ส่วนหลังจากนี้หลังจากที่ลมเย็นๆเนี่ยถอยร่นกลับไปที่ประเทศจีนแล้ว เราก็จะกลับมาร้อนกันเหมือนเดิมค่ะ Strong high pressure system from China covering upper Thailand, increasing in temperature is likely in the upper country. Meanwhile, heavy rain is likely in the south. People should keep healthy due to a variable weather.